โสดแล้วก็ฮอตเข้าไปใหญ่นะสำหรับไอซ์ปรีชยาค่ะ
เธอบอกเลยว่าตอนนี้คือมันโสดไงทำอะไรก็ได้นะคะ
ก็เลยหยิบกินนี่ตัวจิ๋วนะคะมาโพสต์ลงในโซเชียลค่ะ
เรียกยอดไลค์โอ้โหคนกดไลค์เนี่ยมือแทบหักกันเลยนะ

ไม่ใช่ภาพนี้คือได้รับการแต่งรูปนะ
คือเธอก็แฮสแท็กเอาไว้ว่าแต่งรูปไว้ไม่รู้เลยว่ายืดขาอะไรอย่างนี้
มีคนแซวว่าขายาวผิดปกติหรือเปล่า
เพื่อนเขาก็มีการแซวเล่นกันว่าบางรูปก็มีการยืดขายแบบขำนั่นเองนะคะ
คือทริปนี้เจ้าตัวบอกว่ายกกันไปเป็นกวนเลยนะ
ไม่ได้ไปกับหนุ่มอย่างที่หลายคนแอบเมาส์กัน

ไม่ได้เอานุ่มรุ่นพี่ที่คุยกันอยู่ไปด้วยนะ
ไอก็บอกว่าตอนนี้คือสถานะที่กำลังจะมาเป็นแฟนใหม่เนี่ย

เพราะตอนนี้เธอเองก็แฮปปี้ดีกับชีวิตโสดนะคะ

หากว่าใครจะเข้ามาขายขนมจีบหรือจะมาขายขนมอย่างอื่น
เธอก็ยินดีเวลค่ำค่ะ
ก็คุยกันไปเรื่อยคือ พอเราโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันควรจะเป็นไปอย่างช้า
เพราะว่าอะไรก็ตามที่เรายังไม่ได้มั่นใจมาก

ความสัมพันธ์ที่จะต้องเกิดขึ้นใหม่

เป็นรุ่นเดียวกันหรือรุ่นพี่หรืออะไร เอ่อ ก็
ก็โตกว่าค่ะโตกว่า

แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน
ไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นอะไรกันซึ่ง
ถามว่าคุยคนเดียวไหมก็คุยคนเดียว

ไม่ได้ปิดเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้คบกับเขาเป็นแฟน

ก็ไม่ได้คบใครเป็นตัวเป็นตนเพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์เลือก

ได้กลับมาทำงานร่วมกันก็ไม่ได้เกลียดอะไรกันนี่

ก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ

คือพอเรานึกถึงเรื่องการเต้นอย่างนี้

สมมุติแบบตอบว่าไม่หรือตอบว่าใช่ก็

มีโอกาสที่จะไปรีเทิร์นไหมไม่

ช่วงนี้เนี่ยสาวสวยมักจะโสด
หลายต่อหลายคนนางเอกแถวหน้าในบ้านเรา